ไว้อะไรกันคุณผู้ชมกับน้องเบ้น
น้องม หก ที่โรงเรียนราชวินิตมัธยมครับ

เพราะว่าโดนถังดับเพลิงในระเบิดใส่
เมื่อวานนี้ทางครอบครัวได้นิมนต์พระ

บริเวณที่เกิดเหตุหน้าสารพระภูมิของโรงเรียนเลย
ทางโรงเรียนเนี่ยก็นำรูปถ่ายของน้องเบ้นมาตั้งไว้ตรงจุดที่น้องเสียชีวิต
แล้วก็มีนี่ฮะที่เห็นอยู่คือผ้าไตร

มีข้าวสวยมีลาบผัดวุ้นเส้นขนมจีบน้ำส้ม

เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับน้องเบ้น
หลังทำพิธีเชิญวิญญาณเสร็จ

นางสาวสรัญชลีเนี่ยให้สัมภาษณ์กับนักข่าวด้วย
ก็เล่าไปยังร้องไห้อยู่เลยครับ

เพราะคุณสรรชลีเนี่ยก็เลี้ยงน้องเบ้นมาตั้งแต่เด็ก

แต่คือจริงเนี่ยเธอเป็นเหมือนพี่สาวแหละ
แล้วก็น้องเบ้นเคยบอกกับเธอว่า
อยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ชอบเรียนเคมี
ซึ่งทุกคนในครอบครัวน้องเบ้นก็คาดหวังว่าน้องเบ้นเนี่ยจะ

แต่น้องเขามาด่วนจากไปแบบนี้

ครอบครัวน้องเบ้นยังรับไม่ได้กับเหตุการณ์นี้ครับ
หลายคนยังกินไม่ได้ยังนอนไม่หลับเลยครับ ครับ
ส่วนประเด็นเรื่องการจัดอบรมดับเพลิงในโรงเรียนเนี่ย ค่ะ
ตัวคุณสรรชลีก็ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก
ถ้ายกเลิกได้ก็อยากให้ยกเลิก

แล้วก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบถังดับเพลิงรอบคอบหรือไม่อย่างไร นะครับ จริงๆการ
การฝึกซ้อมดับเพลิงมันเป็นเรื่องที่ดีนะ
เพื่อให้เราได้รู้แล้วก็รับมือกับกรณีเกิดสถานการณ์ฉุกเฉิน

เข้าใจเลยพี่เบิร์ตเวลาที่มันเป็นข่าวแบบนี้มา
มันก็จะมองว่าโอ้โหถ้าซ้อมแล้วสูญเสียอย่างนี้อย่าซ้อมไหม

แต่ต้องปรับแล้วก็ต้องเข้มงวดเรื่องของของมาตรการรักษาความปลอดภัยโดยเฉพาะอุปกรณ์
เอาง่ายอย่างออฟฟิศเราเนี่ยพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ใช่
ออฟฟิศเราเนี่ยซ้อมตามรอบกำหนดเลยนะ
แล้วพอเห็นข่าวแบบนี้ทางฝ่ายที่เขาดูแลความปลอดภัยก็ต้องไปตรวจสอบเลยนะ
ดับเพลิงมีการบรรจุกัสอะไรไปเมื่อไหร่ยังไงอุปกรณ์พร้อมไหม
คือแน่นอนว่าคนเป็นครอบครัวเป็นลูกพี่ลูกน้องของผู้สูญเสียเนี่ยก็อาจจะยังทำใจไม่ได้
แต่ว่าเราก็รายงานตามความเป็นจริงว่า การฝึกซ้อมป้องกัน ป้องกันภัย อา อืมค่ะ
หรือว่าดับเพลิงหรือว่าหนีไฟแบบนี้มันก็เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ
ทีนี้ถามคุณสรัญชลีว่าเอ๊ะมีลางร้ายลางบอกเหตุอะไรหรือเปล่า

สงสารน้อง น้องไม่สบายแล้ว น้องจะเรียนจบแล้วแบบ มีอนาคตที่ดีอะพี่ไม่คิดว่าน้องแบบ จะจบแล้วอะ
ไปอะในฝันอะฝันว่าไปทำอะไรไม่รู้แล้วกินอะไรแล้วมันฟันหักฟันกราม
พอหักเสร็จเราก็ตื่นมาใช่ไหมแล้วเราก็มาไหว้ไอ้นั่นน่ะพ่อในห้องน้ำพระแม่คงคาอย่างเงี้ย
คุณสรรชลีฝันว่าฟันกรามหักฮะ

ที่แผนกนิติเวชโรงพยาบาลวชิรพยาบาล
แล้วแม่ของน้องเบนส์เนี่ยก็เลือกลง

ของน้องเบนส์ หลังจากบรรจุ

เพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนามีตัวแทน
สำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยของกทม นับยี่สิบนายครับ ครับ
มาร่วมขบวนส่งร่างน้องขณะที่เคลื่อนออกจากโรงพยาบาลครับ ครับ
ไปดูบรรยากาศที่วัดสุนทรธรรมทานหรือว่าวัดแคนนางเลิ้งที่ศาลาสี่นะครับ
ครอบครัวก็หลังจากไปรับร่างของน้องเบนส์มาแล้วนะครับ
ก็มาทำพิธีรดน้ำศพมีครูมีนักเรียนของโรงเรียนราชวินิตมัธยม
มาร่วมพิธีด้วยความโศกเศร้าครับ คุณผู้ชมครับในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ พระราชทานพวงมาลาของในหลวงและพระราชินี
วางหน้าหีบศพและทรงรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอดรวมถึงพระราชทานเพลิงศพเป็นกรณีพิเศษ
ซึ่งครอบครัวต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ส่วนบรรยากาศการรดน้ำศพนะครับ
นอกจากญาติครูอาจารย์เพื่อนๆที่ไปร่วมรดน้ำศพน้องเบนซ์แล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่ชุดดับเพลิงทั้งเจ็ดนายคุณผู้ชมผมอยากให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศตรงนี้
มาขอขมาศพน้องเบ้นทุกคนเนี่ยนะครับโอ้โหเศร้าโศกเสียใจมีอยู่ท่านหนึ่งนายหนึ่งนะ
ท่านร้องไห้ไม่หยุดแล้วครับคุณผู้ชมดูฮะ
เราทุกคน ขอโทษนะครับที่ความ เราไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ นะครับ
ท่านดูท่านดูคนคนที่พนมมือน่ะอยู่ตรงหน้าท่านน่ะ ท่านเนี้ยนะร้องไห้ตลอดเวลา ใช่
นี่คือหนึ่งในชุดสาธิตดับเพลิง ใช่ฮะ

ครอบครัวของผู้เสียชีวิตผมถามจริงเขาโกรธได้ไหม
เขาโกรธได้แม้ว่าจะเป็นความไม่ตั้งใจเขาโกรธ
แต่ผมพูดตรงนี้ผมอยากให้ดู
คุณผู้ชมดูหัวใจของคุณป้าป้าของน้องเบ้นนะ

ป้าแพรเมืองน่ะ ป้าแพรเมืองจารุเรืองพงศ์ท่านเนี้ยฮะ
บอกว่าดูแลน้องเบ้นมาตั้งแต่เด็กนะครับ
โอ้โห ไปดูบรรยากาศดีกว่า
ว่าหัวใจท่านเป็นยังไง
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่มาให้ความรู้
แก่เด็กๆ นักเรียนขอบคุณนะ ขอบคุณมากๆไป

ทำหน้าที่ต่อไปให้ดีนะ ตั้งใจทำงานเท่านั้นแหละ

โอ้โห

ทำไมเจ้าหน้าที่นายนั้นถึงยิ่งร้องไห้
พอได้ยินป้าของน้องเบนส์ยิ่งแบบ มันเหนือความคาดหมายนะคุณผู้ชม
ดูป้า แพร่เมืองไม่ได้โกรธไม่ได้โทษ ใช่
แล้วก็ยังให้กำลังใจบอกว่าอย่าเสียกำลังใจนะ
คือเห็นบรรยากาศไม่ดีปั๊บป้าเดินไปหาพี่ๆเขาบอก

อย่าเสียกำลังใจขอให้ทำต่อไป

บอกว่าป้าเลี้ยงน้องเบ้นมาสิบแปดปี
ป้าภูมิใจในตัวน้องเบ้นมากแล้ว

หน้าที่ให้ความรู้เด็กต้องทำต่อนะป้าบอก

อย่างหนึ่งที่แบบผมว่ามันเป็น
มันเป็นการฟื้นกำลังใจของพี่พวกเขาด้วย
ป้าบอกว่าจะไม่เอาเรื่องใครหรอกนะ
เห็นใจเจ้าหน้าที่ที่ถูกดำเนินคดีด้วยนะครับ

เพราะเขาก็มีครอบครัวที่ต้องดูแลเหมือนกัน

คุณแพร่เมืองจารุเรืองพงศ์แม่

แข็งแรงจริงแข็งแกร่งจริง

แต่ยังมีใจเหลือเผื่อที่จะให้กำลังใจพี่นะครับ

ค่ะ แล้วเดี๋ยวพามาดูต่อเลยนะคุณผู้ชม
เพื่อนของน้องเบนส์ที่มีการโพสต์ข้อความ

โอ้โห น้องเบ้นเมื่อวานเราเล่าว่าอยากเป็นนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
เขาทำเพจการลงทุนเพื่อนบอกว่าเนี่ยนักวิทย์นักลงทุนในใจ
ดูสิคะบอเบนเพื่อนกูกูรู้จักมึงมาห้าปี
ขอบคุณทุกอย่างที่สอน

สิ่งที่มึงสอนพวกกูมาจะเป็นแนวทาง
แล้วก็เป็นแรงผลักดันให้พวกกูไปต่อ
มึงคือตัวแทนความแข็งแกร่งและเก่ง

มึงเป็นคนที่ชอบร้องเพลงแป๊กมุกกาก
ชอบบอกว่าพวกกูทิ้งมึงไปก่อน
แล้วทำไมตอนนี้มึงถึงทิ้งพวกกูไปก่อน
นักวิทย์นักลงทุนที่เก่งที่สุด

แต่สิ่งที่มึงสอนมากูจะจดจำแล้วนำไปปรับใช้ให้ได้
คุณผู้ชมนี่คือก็เป็นข้อความจากเพื่อนถึงเพื่อนแหละ
เด็กมห้ามหกสนิทกันกูกูมึงมึงแบบนี้นี่แหละค่ะ
เป็นเพื่อนจากนักเรียนชั้นมหกทับเจ็ดนะคะที่รัฐวินิตมัธยม
แล้วอย่างที่บอกไงว่าน้องเขาเปิดเพจเรื่องของการลงทุน
เกี่ยวกับการวางแผนการจัดการเงินออม
เผื่อคุณผู้ชมจะเข้าไปไปอ่านได้นะเนี่ยในเพจนี้ค่ะ

อันนี้คือส่วนหนึ่งของตัวแทนเพื่อนนะที่โพสต์ถึงน้องเบนส์
เหตุการณ์ความสูญเสียที่เกิดขึ้นที่โรงเรียนราชวินิตเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
เชื่อว่ามันเปรียบเสมือนฝันร้ายที่เกิดขึ้น

ดังนั้นทางโรงเรียนเองมีการออกประกาศฉบับนี้มาคุณผู้ชม

หยุดการเรียนการสอนด้วยเหตุพิเศษสองวันค่ะ
คือจันทร์และอังคารที่จะถึงนี้

เพราะว่าแน่นอนค่ะมันส่งผลกระทบกับความรู้สึกกับจิตใจของทั้งเด็กแล้วก็ครู
ก็จะขออนุญาตใช้เวลาช่วงสองวันนี้
ในการเตรียมความพร้อมของสถานที่ในโรงเรียนด้วยนะคะ
ทีนี้ต้องดูว่าทางกรทม.
ทางกทมมีแนวทางมีวิธีการอย่างไรบ้างหลังจากนี้
เพราะว่าทางผู้ว่าเองค่ะผู้ว่าชัดชาติ
รวมถึงรองศาสตราจารย์ทวิดากมลเวชรองผู้ว่า
ก็มีการแถลงถึงกรณีที่เกิดขึ้น
แล้วก็บอกว่าทางตำรวจเนี่ยได้สอบปากคำเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแล้ว

แล้วก็มีการสั่งให้ยุติการซ้อมดับเพลิงเอาไว้ทั้งหมด
กว่าอุปกรณ์ต่างจะได้รับการตรวจเช็คใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ
แล้วก็ขอชี้แจงด้วยบอกว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการซ้อมเนี่ย
เป็นถังข้างในเนี่ยเป็นก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์

ไม่ใช่ถังที่อยู่ในสถานที่ราชการ

เนี่ยข้างในเนี่ยจริงมันจะมีหลายแบบ
ครับ แต่ว่าถังนี้ไม่ใช่ถังที่ติดอยู่ตามชุมชนต่างๆ
ดังนั้นถ้าเกิดจะมีการฝึกซ้อมอีก
จะรื้อระบบการฝึกซ้อมใหม่ทั้งหมดค่ะ
ต่อไปนี้จะเป็นการซ้อมแห้ง

เป็นการใช้ถังเปล่าที่ไม่ได้มีการอัดแรงดันใด
โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าซ้อมกับโรงเรียน
กับเด็กนักเรียนต้องการความปลอดภัยสูง
แล้วเมื่อวานน้ำแข็งเพิ่งเล่าให้ฟังไปว่าคนที่เขาเชี่ยวชาญทางด้านนี้
เขาก็บอกเลยนะว่าถังที่บรรจุก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์
ข้างในมันจะมีแรงดันแรงอัดมากกว่าถังประเภทอื่น
ทีนี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะทางสถานีดับเพลิงทุกสถานี
แล้วก็ทางสำนักงานเขตเองจะประชุมร่วมกับประธานชุมชน
แล้วก็มีการลงไปตรวจถังดับเพลิงทั้งหมดในชุมชน
อันไหนเป็นถังเก่าอันไหนใช้ไม่ได้อันไหน ดูไม่มั่นใจ อืม
เก็บเลยนะคะเดี๋ยวจะมีการตรวจสอบอาทิตย์หน้า
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเรื่องของการเยียวยาคนเจ็บ
แล้วก็คนเสียชีวิตเนี่ยมีเงินเยียวยาค่ะ
แต่ก็เป็นไปตามระเบียบ จำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับผู้เสียชีวิต
ส่วนผู้ที่ประสบภัยก็มี สี่พัน บาทเป็นค่าปลอบขวัญ
แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามันอาจจะไม่ได้ทดแทนหนึ่งชีวิตที่ต้องจากไปได้
แต่ว่าหลังจากนี้ก็ต้องถอดเรื่องนี้เป็นบทเรียน
แล้วก็มีการปรับปรุงแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับถังดับเพลิงที่มีอยู่ให้ ดีที่สุดด้วย นะคะอืม ครับ
นอกจากเรื่องสภาพของถังแก๊สที่เรามาใช้สาธิตแล้วเนี่ย
เรื่องการวางด้วยนะ ว่าเอาไปวางกลาง แดดเนี่ย เออมันจะเหมาะสมหรือไม่นะครับ ใช่ กลาง แดด ครับ